สถานการณ์น้ำเนี่ยหลายพิกัดเนี่ยดูแล้ววิกฤตเหลือเกิน
แต่ว่ากรุงเทพมหานครยังอยู่สบายอยู่ฮะ
กรุงเทพมหานครยังไม่มีจุดไหนท่วมเลย
ตั้งกระสอบทรายไว้พอสมควรแล้ว
แต่อยู่ดีมันผุดกลายเป็นน้ำผุดขึ้นมา
อยู่ที่ท่าน้ำนนนี่ฮะขวามือคือท่าน้ำ
และจะมีกำแพงอยู่ตอนนี้เนี่ยมันผุดขึ้นมาแล้ว
เด็กมาดูเหมือนน้ำผู้เอานิ้วไปจิ้มเล่น
ใสสะอาดปิ๊งเลยนี่คือน้ำเจ้าพญา
แต่ผุดมาแบบนี้เด็กสนุกแต่ผู้ใหญ่เริ่มไม่สบายใจ
เพราะสถานการณ์แบบนี้นี่หนู
ผู้ใหญ่บอกเฮ้ยน้ำจะท่วมเหมือนปีห้าสี่หรือเปล่า
ใจคอไม่ค่อยดีครับมาผุดแบบนี้
ประมาณช่วงเย็นของเมื่อวานนี้ที่ท่าน้ำนน
แต่นายกเทศมนตรีเทศบาลนครนนทบุรีนายกสมนึก
ธนเดชากุลท่านบอกรับมือได้รับมือไหว
กับสถานการณ์ปีห้าเจ็ด ปีห้าสี่ ปีหกสี่รับมือได้

ถ้าหากน้ำเหนือมันไม่แรงไปกว่านี้
และถ้าหากฝนมันไม่ซ้ำเติมลงมา
ตอนนี้สามารถรับมือได้
ไม่ว่าจะเป็นถุงทรายไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ในการกั้นน้ำ
รับมืออยู่แต่ถ้าเจอน้ำเหนือเพิ่มเติม
เจอน้ำฝนซ้ำมาด้วยโอกาสที่จะท่วมเนี่ยมีอยู่บ้างเหมือนกันฮะ

น้ำผุดไม่ตกใจเพราะมันเป็นเรื่องปกตินะครับ
คาดว่าไม่เกินสามทุ่มท่านให้สัมภาษณ์เมื่อวาน
ไม่เกินสามทุ่มน้ำไอ้ปุดปุดปุดปุดเดี๋ยวมันก็ไปอุดไป

ทีมข่าวเลยไปตรวจสอบเมื่อคืน
อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่หว่า

ดูดิตอนเย็นมันยังไม่เท่านี้นะ

เดี๋ยวเช้าวันนี้จะไปตรวจสอบอีกที

เพิ่มมากขึ้นแล้วล้นไปอีกฝั่งหนึ่ง

ในช่วงที่เกิดสถานการณ์น้ำท่วมแบบนี้นะคะ
อีกกลุ่มคนหนึ่งที่น่าเห็นใจมากคือชาวนา

ชาวนาที่อ่างทองถึงขั้นว่าต้องนั่งเรือค่ะ

ขึ้นรถบรรทุกเพื่อเอาไปตากให้แห้ง
ถ้าเกิดตากแบบชื้นจะเหลืออะไรไหม

นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นภาพมุมสูงนะคะ

หมู่ที่หกตำบลห้วยคันแหลน
อำเภอวิเศษชายชาญของจังหวัดอ่างทองค่ะ

เพราะว่าในพื้นที่ฝนตกต่อเนื่อง

มันเอ่อล้นเข้ามาในทุ่งนาแบบนี้ค่ะ

ลำเลียงข้าวขึ้นรถกระบะ

โดยเฉพาะคุณจรูนเศรษฐกิจเป็นเจ้าของที่นาบอกว่า

หวังว่าจะเอาไอ้ข้าวที่ได้บางส่วนเนี่ย

คือถ้าเกิดปล่อยจมน้ำตายเนี่ยก็เท่ากับศูนย์เลยนะ

หลังจากนี้ก็จะนำรวมข้าวไปตากให้แห้ง
แห้งดีแล้วก็จะใช้เครื่องนวดข้าวเนี่ย

แล้วรีบนำข้าวเปลือกไปตากให้แห้งอีกรอบหนึ่ง

คาดว่าจะได้ราคาเพิ่มมากขึ้น

ถึงกับว่าข้าวที่มันสุกแล้วก็ไปตากแบบปกติ
ราคาไม่เกิน สามพัน บาท
เกวียนอะสามพันบาทต่อเกวียนต้นทุนเท่าไหร่คะ เนี่ยก็เลยเนี่ย ค่าปุ๋ยหมดแล้วมั้ง
สิ่งที่ต้องทำตอนนี้คือต้องเอาไปตากให้แห้งก่อน

นี่คือชีวิตของชาวนาที่อ่างทองค่ะ

น้องชายผมคลานตามกันออกมาเลยงานเข้าซะแล้ว มิกทองระยะ เออไม่คุ้นเคยกัน ใครคะ อุ้ยใช่ น้องคุณเหรอฮะ

บ้านมิกที่เสาให้สระบุรี

แล้วคนที่อยู่ในเรือออกมาเนี่ย

ทำไมมิกปล่อยให้แม่อยู่ในบ้านน้ำท่วม

นี่คือตอนที่องค์กรทำดีของ

เข้าไปช่วยเหลือน้ำท่วมในชุมชน

ไปเจอกับคุณแม่ชรินท่านอายุหกสิบห้าปี

คือท่านเป็นตัวแทนชุมชนมารับของช่วยเหลือ

ความเสียหายครับทั้งเตียงทั้งตู้

ส่วนเครื่องใช้ไฟฟ้านะญาติก็ช่วยยกขึ้นที่สูง

น้ำท่วมอยู่ในบ้านตามลำพัง
คือไม่เพียงแต่มิกเท่านั้นที่เจอดราม่านะ
พี่บุ๋มปนัดดาเองก็เจอเหมือนกัน

ระหว่างที่ทีมงานไปเจอแม่ของคุณมิก

จะรีบกลับไปหาแม่ทันที
รวมทั้งแม่ก็มีญาติญาติอยู่ใกล้

เพราะว่าชั้นสองมันยังอยู่ได้

ก็เลือกที่จะเฝ้าบ้านตัวเองเหมือนกัน

พอน้ำท่วมเนี่ยก็เป็นห่วงแม่มาก

แต่แม่ยืนยันแม่ขออยู่บ้านลูก
เมียขออยู่บ้านเพราะว่ายาดก็อยู่
เป็นห่วงบ้านเอออยู่แถวนั้นอะคน

ไม่ค่อยอยากออกเพราะว่าท่านห่วงทรัพย์สินนะครับ

คือก็อยากทำอาหารแจกชาวบ้าน

แล้วแม่เนี่ยปลอดภัยดีใช้เรือ
พายสัญจรไปมาสะดวกยืนยันว่า
มีคนดูแลแม่นะน้ำไฟเนี่ย

ญาติพี่น้องที่บ้านที่สระบุรีนะครับ
ผมอยู่กันห้าหกคนครับผมมีคนดูแลคุณแม่นะครับ

ถามคุณแม่ตลอดว่าคุณแม่จะขึ้นมาอยู่กรุงเทพ

คุณแม่นะแต่ว่าคุณแม่ก็ยังยืนยันคำเดิมครับ
ว่าจะอยู่ที่สระบุรีนะครับผม

เป็นแบบผู้สูงอายุอะครับผมต่างจังหวัดนะครับ
เขาก็แบบเป็นห่วงบ้านพายเรือออกมา
มาตรงจุดที่แบบเขาบริจาคของกัน

ถ้ามีโอกาสนะครับให้ผมแบบทำถุงยางชีพนะครับ
ผมไปแจกด้วยผมก็ตั้งใจไว้ด้วยเหมือนกันนะครับผม อ่าก็ขอให้น้ำท่วมที่สระบุรีลดลงเร็วๆนะบิ๊กนะก็เคลียร์คิวได้ก็ไปดูแลแม่ด้วย เออ ใช่ โอ้ขนาดนี้ยังเป็นดราม่าได้อีกเหรอคนเราจะเป็นดราม่าอะไรก็